ไปนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะหนุ่มรับซื้อขี้ยางคนหนึ่งถูกซุ่มยิงตายคาหน้าบ้านของตัวเองเลยนะคะ
แล้วปืนที่คนร้ายใช้เนี่ยลูกซองแถบซ้ายเขาเนี่ยพลุนทั้งแถบเป็นสิบสิบแผลเลยนะคะ
แล้วเราได้คลิปวงจรปิดนาทีเกิดเหตุมาด้วยค่ะ
นี่ค่ะระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะนี่คือนาทีชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่าขบวนพิเคราะห์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาประกอบอาชีพรับซื้อขี้ยางค่ะ
เดินอยู่หน้าบ้านดีคนร้ายเนี่ยซุ่มอยู่จริงระยะไม่น่าไกลเลยนะคะ

เห็นจังหวะเขาสะดุ้งนิดนึงก่อนที่จะเดินมาตรงกรงนกสีชมพูทางด้านขวา
แล้วก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะคะ
นี่นี่ค่ะยืนทรงตัวอยู่ได้พักนึงแล้วสักพักหนึ่งซุดแล้วร่วงลงไปเลย
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพรลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว

กว่าตำรวจสภจุลาพรจะได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย

สภาพศพนายขบวนเนี่ยถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าลำตัวแถบซ้าย
กระสุนเนี่ยพุ่งกระจายพลุนไปทั้งแถบเป็นสิบสิบแผล
แต่มีกระสุนนัดหนึ่งตัดคั่วหัวใจนะคะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่แบบนี้เลยค่ะ
จริงแล้วที่เอวเขาเนี่ยมีปืนพกอยู่ด้วยนะคะเป็นปืนลูกโม่จุดสาม
จังหวะมือของคนตายเนี่ยสภาพศพที่ตำรวจไปเจอเนี่ย

มือเขาเหมือนจะกำลังหยับจับปืนเหมือนจะหยิบปืนออกมาสู้อะ

ตำรวจก็เก็บหลักฐานทุกอย่างรวบรวมเอาไว้ทั้งหมดนะคะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชาย
ถือปืนลูกซองยาวมาดักซุ่มอยู่ที่ดงกล้วย
ติดกับสวนยางพาราริมถนนตรงข้ามบ้านของนายขบวน
จากนั้นพอเห็นนายขบวนเดินออกมาปุ๊บเนี่ย
ระยะน่าจะประมาณห้าถึงหกเมตรอะค่ะ

ทำให้นายขบวนล้มลงแล้วก็เสียชีวิต

เมื่อคืนพ่อได้ยินเสียงปืนหลายนัดเหมือนกัน

แต่พ่อไม่กล้าออกมาดูฟังเสียงพ่อตานะคะ แล่เท่าแล่นี้ ไม่ใช่เป็นลมเลยอะ เออ เรานอนอยู่ในตาเป็นลมปานนั้น เปรกๆนะ แล้วตอนนั้นลุงลุงเดินมาจากไหนอะลุง อ๋อบ้านอยู่ใกล้กัน เนี่ยมาลำ
ทีมสืบสวนสภจุลพอเนี่ย
ลองสอบสวนคนในพื้นที่ดูปรากฏว่า

คือในขบวนเคยไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านรายหนึ่งค่ะ
วัวเพื่อนบ้านมากินย่าในสวนยางพาราเขา

แล้วสุดท้ายก็เลยบานปลายทะเลาะกัน
เพื่อนบ้านเอามีดพระมาฟันแขนของนายขบวน

ก็ได้เงินค่าเหมือนกับว่าทำขวัญค่าชดใช้มาเนี่ย

แต่หลังจากนั้นนะคะความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านคนนี้ก็คือไม่ดีเลย

แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอันนี้คือข้อมูลที่ได้มานะ
ยังไม่ได้ปรักปรำว่าคือเพื่อนบ้านคนนั้นหรือเปล่าที่เป็นคนก่อเหตุซุ่มยิง
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขส่งพิติลงพื้นที่ไปนะคะ
เขาบอกว่าจุดซุ่มยิงเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของนายขบวนลักษณะเป็นดงกล้วย
ติได้คุยกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
ปืนดังสองชุดนะไม่ใช่ชุดเดียว
ชุดแรกสองนัดชุดที่สองอีกสามนัด
ตอนแรกก็นึกว่าล่าสัตว์แต่สุดท้ายโอ้โห ไม่ได้ล่าหรอกค่ะสัตว์

ได้ยินหรือเห็นอะไรไหมครับผมก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
กี่นัดครับคุณแม่อ่าตอนแรกมันสองนัดนะคะ
แล้วจากนั้นก็หยุดแป๊บหนึ่งก็ได้ยินอีกสามนัด
หรือว่ามันทิ้งช่วงอะค่ะ
ใช่ นิดเดียวเองค่ะ
ประมาณร้อยเมตร ประมาณกี่ทุ่มตอนนั้นที่เราได้ยินเสียง
สองทุ่มสิบหกนาทีค่ะอ่าสองทุ่มสิบหก
แล้วเสียงที่เราได้ยินหมาเห่าเนี่ยก็คือก่อน
หลังค่ะหลังได้ยินเสียงปืน ลักษณะนี้ทิศทางเขาจะ
ได้ว่ามันเห่ามาจากถนนหรือว่าไอ้สวนยางอะไรแบบนี้ มัน มันเดาไม่ถูกอะ
แต่น่าจะเป็นในสวนยางหน้าบ้านเขา ได้คุยกับหลานสาวของนายขบวนผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่าเอาจริงถ้าถาม คนที่น้าเคยมีเรื่องด้วยเนี่ย
มีสองเคสนะเป็นคนในหมู่บ้านทั้งสองเคสเลย
เหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือจบไปนานแล้วล่ะเป็นสิบปี
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเพิ่งผ่านมาได้ห้าหกปีก็คือเรื่องวัวของเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ
เธอก็บอกว่าเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใครจากไหนหรือมีคนใหม่หรือเปล่า
แต่น้าเคยมาเล่าให้ฟังว่ามีคนจ้องจะจะทำร้ายที่เห็นพกปืนลูกโม่จุดสามแปดที่เอวอะ
ก็เพราะเหตุนี้แหละบอกว่ามีคนจ้องจะทำร้ายก็เลยต้องพกปืนเอาไว้
มีคนเตือนบอกให้ระวัง เบื้องต้นเธอบอกว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่ง
เพราะว่าเสียงปืนมันดังขึ้นหลายนัดจริง
มีคนมาบอกแกว่าตังนู้นเหมือนเขาซุ่มทำอะไรอยู่นะ มีคนมาบอกน้าจั่วค่ะ
ว่า บอกน้าคนเสียนะคะบอกว่าเนี่ยทางนู้นเขารวบรวมกันอยู่นะ
กำลังตั้งสติอยู่ให้น้าระวังตัวหน่อยน้าแกก็มาบอกน้าสาวว่าเนี่ย
แกไม่รู้นะไม่รู้ว่าวันไหนเปล่าประมาณนี้ค่ะเหมือนเขาลิงอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ถึงน้าแกก็บอกให้แกมาอยู่บ้านแกก็บอกว่าแกทำธุรกิจอยู่ที่นี่
แกก็ ไม่ได้มีเรื่องกับใครไม่ได้แกไม่ได้ไปทำใครประมาณนี้ค่ะ
แกก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่นั่นค่ะ ดูดูดูจากการยิงก็เหมือนเหมือนแบบตั้งใจอะค่ะ
น่าจะเป็นคนที่แบบมีการวางแผนมาก่อนอย่างดีตั้งใจทำค่ะ
กะไม่ให้น้าแบบได้ มีโอกาสอะไรเลยยิงเข้าแบบทั้งตัววันนี้ค่ะ
วันนี้ภรรยาของนายขบวนก็เดินทางมารับศพนะคะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชะอวดที่อำเภอจุฬาภรณ์ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีบางจังหวะภรรยาเป็นลมลงไปเลยนะคะ
เบื้องต้นพูดคุยกับญาติญาติแล้วญาติญาติบอกว่า
คนก่อเหตุน่าจะเป็นคู่กรณีที่เคยทะเลาะวิวาดกันนั่นแหละ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่ค่ะ
เบื้องต้นสิ่งที่สามารถยืนยันได้ชัดเจนก็คือ
คนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
และยานพาหนะเป็นรถกระบะกับมอเตอร์ไซค์นะคะ
โอ้โหสภาพที่เป็นลมนี่คือน่าสงสารมากนะฮะ